ไปแล้วสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ
ใครที่เกิดวันนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ข้อดีก็คือเหมือนอ่อนกว่าวัยตลอดเวลานะครับ
อย่างคนที่อายุ สามสิบสอง แต่ก็ฉลองวันเกิดจริงแค่ครั้งที่ แปด เท่านั้น
แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องรอถึง สี่ ปีครับ

ซึ่งการกำหนดให้เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันในทุกๆ สี่ ปี
ก็มีเหตุผลแล้วก็เป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์
จากการคำนวณเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค้นพบมาเป็นเวลานาน
แล้วก็เป็นการคำนวณที่ตรงกันของอรยธรรมโบราณต่างๆทั่วโลกครับ
ผู้ชายวัยกลางคนคนนี้คือพอคิสซอน นักแสดงและนักดนตรีมากความสามารถ

แต่ถ้านับตามวันเกิดของเขาจริง
เขาจะมีอายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น
เขาไม่ได้ทำศัลยกรรมและไม่ได้คำนวณปีผิดพลาด
แต่เขาบังเอิญเกิดในวันอาทิตย์กวัน
คือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
ซึ่ง สี่ ปีจะมีเพียงครั้งเดียว
หรือที่คนไทยเรียกว่าปีอธิกสุรทิน

ด้วยความที่เขาไม่มีวันเกิดให้ฉลองทุกปีเหมือนกับคนอื่น
ทำให้เขาจำเป็นต้องเลือกวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เป็นวันคล้ายวันเกิดของตัวเองแทน
เพราะอย่างน้อยก็ยังอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกัน
เขาบอกว่าถึงยังไงวันที่หนึ่งมีนาคม

ไม่เหมือนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

เหมือนวันเกิดที่แท้จริงของเขา

หากปีไหนไม่มีวันเกิดของตัวเองในปฏิทิน

ที่ตั้งของเส้นแบ่งเขตเวลา

รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ประจำที่นี่

เกี่ยวกับที่มาของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์

เธอบอกว่าตามความเป็นจริงโลกโคจร

กับส่วนเกินอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของวัน

นั่นก็คือวันอาทิตย์กวัน

ตามวิทยาการสมัยใหม่ แต่มีมา
แทบจะพร้อมกับการเกิดปฏิทินของโลก

จูเลียตซีซ่าประมาณ สี่สิบหก ปี

นับเวลาจากอียิปต์อีกทอดหนึ่ง

ปรับการนับเวลาตามปฏิทินอียิปต์

วกกับวันเฉลิมฉลองอีก ห้า วัน

ไม่ต่างจากปฏิทินที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
วิวัฒนาการการนับวันเวลาของมนุษย์
มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้ง

หรือ สี่ร้อยสามสิบสี่ ปีที่แล้ว
เมื่อพระสันตปาปาเกเกอรี่ที่ สิบสาม

โดยให้นับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

เป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมแทน

ก็ไม่ใช่จะมีในทุกสี่ปี
เพราะการเพิ่มวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์

เท่ากับว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์

และ สองพัน ตามปกติ

ถึงการมีอยู่ของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
คือการปรับให้เวลาของมนุษย์

มีความสอดคล้องกันมากที่สุด
เธอบอกว่าหากไม่มีวันอธิกวาล

ก็อาจจะไม่เป็นไปตามฤดูกาลที่แท้จริง
ส่วนคำถามว่าทำไมต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
สาเหตุเป็นเพราะในอดีตเดือนมีนาคม
ถือว่าเป็นเดือนเริ่มต้นปีใหม่
ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผล

ยังปรากฏตามวัฒนธรรมการนับวันเวลา
ของอรยธรรมโบราณที่อื่น

กำหนดให้เพิ่มวันพิเศษ แปด วัน

ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน